คุณผู้ชมและชมพู่ไปดูเหตุการณ์ด้านหลังของเรานี้กันหน่อยครับ
ไฟไหม้บ้านแล้วคุณยายท่านนี้เป็นคนใจบุญชอบเลี้ยงหมาเยอะมากเลย
เจ้าตัวพยายามจะหนีไฟไหม้แล้วนะครับแต่ว่าด้วยอายุที่มากครับ
สุดท้ายหนีไม่รอดครับโดนไฟคลอกตาย

ไฟไหม้บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยในพื้นที่ระดมกำลังกันไปครับ
ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังแล้วก็เร่งดับไฟ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเป็นโครงเหล็ก
ผนังแผ่นเรียบกว้าง สี่ เมตร ยาว สี่ เมตร
แล้วไฟลุกไหม้อย่างหนักโดยเฉพาะในห้องนอน
เพราะว่ามีพวกฟูกด้วยอะไรด้วยนะครับเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ชื่อว่าผู้ใหญ่จำเรินครับพร้อมกับตำรวจ
พอไปถึงก่อนก็พยายามที่จะช่วยกันตักน้ำในร่องสวน
จุดนั้นก็จะมีสวนอยู่ล้อมรอบด้วยนะครับ
ตักน้ำจากในร่องสวนเพื่อดับไฟก่อนในเบื้องต้น

ก็ระดมฉีดน้ำนะครับเพื่อสกัดเปลวไฟ
ครึ่งชั่วโมงคุมไฟได้เรียบร้อยครับ
เจ้าหน้าที่สังเกตว่ารอบบ้านเนี่ยจะมีหมาหลายตัวเลย
เดินวนไปเวียนมาท่าทางของหมาแต่ละตัวเนี่ย
มันมีความกระวนกระวายดูร้อนรนนะครับ

หมาพันทางสีขาวน้ำตาลสองตัวครับ

แล้วสิ่งที่เห็นคือมันไปนั่งจ๋อง
ไปนั่งแล้วก็เดินวนไปเวียนมา
อยู่รอบร่างของคุณยายสำรวมอายุเจ็ดสิบหกปีครับ
เจ้าของบ้านถูกไฟคลอกตาย
คุณยายสำรวมเป็นคนรักสัตว์ชอบทำบุญ

มันก็ไปนอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่แบบนี้ฮะ
สภาพศพพบว่าถูกไฟคลอกบางส่วน

เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณ

ลักษณะคือเหมือนกับพยายามตะเกียกตะกาย

ก็เลยสุดท้ายถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ

อย่างที่บอกว่าผู้ตายเป็นคนใจบุญ

เพราะว่าอายุเยอะแล้วแต่ว่าเจ้าตัวไม่ยอม

รักบ้านรักสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้

จะเกิดขึ้นตอนที่ผู้ชายกำลังนอนนะฮะ
คุณยายกำลังหลับอยู่แล้วไฟลัดวงจร
ประกายไฟลามมาติดฟูกนอนครับแล้วไฟมันไหม้
หมาเองคงพยายามจะเห่าส่งสัญญาแล้วแหละ
บอกเจ้าของบ้านบอกเจ้านายว่าหมาไฟมันไหม้นะ
และพยายามช่วยอย่างสุดแรงเกิดแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับ
อย่างที่บอกว่าด้วยความที่อายุเยอะแล้วเรี่ยวแรง
อาจจะไม่ค่อยมีสำลักควันและถูกไฟคลอกเสียชีวิต
สาเหตุการตายที่แท้จริงจะตรวจสอบต่อไป
รวมถึงสาเหตุไฟไหม้ด้วยขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ